คุณผู้ชมค่ะที่ยะโสธรค่ะมีผู้หญิงคนหนึ่ง
ช่วยผู้ชายที่อ้างว่ารถเสีย

ตำรวจได้รับแจ้งเหตุว่ามีเหตุทำร้ายร่างกาย

มีใบมีดสำหรับใส่เครื่องตัดย่าเปื้อนเลือดทิ้งอยู่ด้วย

คนเจ็บนะคะคือนางสาวดวงพรอายุสี่สิบเอ็ดปี
ข้อมือด้านขวามีแผลถูกของมีคมบาด
มีเลือดไหลกู้ภัยปฐมพยาบาลค่ะ
ตำรวจพูดคุยกับคุณยายที่อยู่ในเหตุการณ์

คนร้ายกำลังจับหลานสาวอยู่เลยอะ

แต่คนร้ายถีบ

ลุกไม่ไหวแต่หลานสาวสู้

หยิบใบมีดเครื่องตัดย่า
มาบาดเข้าที่แขนของหลานสาว

ตัวแม่บ่ตาย วันหามันแล้วแล้ววันหามัน
เฮ็ดแล้วแล้วแม่บ่มาบ่ทัน มันก็สิปาดคอหลาน ข่อยมันก็สิมาฆ่ากองไว้เบิดทุกคน โอ้ย บุญหลายสาย
น้องหลาเอ้ยบุญคำบุญสู้ แม่วันแม่สิ ใจขาดตาย สุดท้ายอยากจะ

วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีทีมข่าวของเรา

แกะรอยตั้งแต่จุดแรกเลยนะคะ

เห็นคนร้ายที่ร้านขายของชำ

เจ้าของร้านที่คนร้ายมาซื้อเหล้าก่อนไปก่อเหตุ

เนี่ยค่ะเขาไม่จ่ายเงินนะ

คนร้ายก็เลยบอกอะงั้นซื้อเหล้าขวดนึงไม่แลกก็ได้
พอคิดเงินคนร้ายพูดมาว่า

เงินที่ติดตัวมาจะเก็บไว้เติมน้ำมันรถ

อยู่ดีก็ไปพูดกับเจ้าของร้าน
แล้วก็หยิบบัตรประชาชนให้เจ้าของร้านดูด้วยนะ
เจ้าของร้านก็ไม่ได้เอกใจอะไร
ทีมข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุด้วยค่ะ

แล้วก็สาธิตให้ดูเลยว่า

ในห้องเก็บของยังมีรอยเลือดหยดอยู่

มีใบมีดเครื่องตัดย่าที่คนร้ายใช้ในการก่อเหตุ
เธอก็ให้ทีมข่าวดูเนี่ยรอยเลือดเห็นไหมคะ

ทีนี้มันมีหลักฐานอีกชิ้นนึง

คือกระป๋องแป้งนี่

จะพาลูกสองคนกับคุณยายอีกหนึ่งคน

แล้วก็บอกว่าช่วยหน่อยรถมีปัญหาขอพักเหนื่อยหน่อยนะ
แล้วคนร้ายก็เดินกลับไปกลับมาอยู่สามรอบ
แล้วก็เดินอ้อมไปที่ด้านหลังห้องเก็บของ

เอามือล็อกคอเธอแล้วก็ขอมีเพศสัมพันธ์ด้วย

คนร้ายเลยเอาใบมีดตัดย่าที่อยู่ในห้องเก็บของขึ้นมาขู่
แล้วก็บอกเธอว่าห้ามขัดขืน
ถ้าขัดขืนจะฆ่าให้หมดทั้งลูกทั้งยาย
ก็เลยยื้อแย่งกันนะคะจนเธอได้รับบาดเจ็บ
พอเธอตั้งหลักได้ก็วิ่งหนีออกจากห้องเก็บของ
ขึ้นรถเก๋งเพื่อจะขับหนี
แต่คนร้ายวิ่งตามไปกระชากประตูรถ
ถึงขั้นที่ร้องขอชีวิตอ้อนวอนขอชีวิต
และรับปากคนร้ายว่าจะไม่แจ้งความดำเนินคดี

แล้วก็หยิบกุญแจรถของเธอไปด้วยค่ะ
พอใบมีดวางปุ๊บพี่ก็กระโดดขึ้นรถ
เพื่อที่จะสตาร์ทรถตรงนี้ด้านนี้เข้าด้านนี้
เพื่อที่จะสตาร์ทรถแบบว่า

เพราะว่าพี่สู้ไม่ได้แล้วลูกพี่กับยายก็อยู่ตรงนี้ค่ะ

อย่าทำกันเลยเพราะว่าเลือดพี่ก็เยอะแล้วอะไรอย่างนี้

ประมาณนี้ค่ะไม่ค่ะแล้วเขาก็บอกว่า
ให้ผมพาไปหาหมอไหมไม่ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร

หรือว่าจะเอารถพี่ไปก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
หรือว่าจะเอารถพี่ไปก็ได้ตัวเองไปแล้วอย่ากลับมา
พี่ก็กลัวเนอะกลัวแบบว่าเขาจะเปลี่ยนใจหรืออะไรอย่างนี้
ทีนี้ เขาก็วิ่งเขาก็วิ่งไป
แต่ว่าเขามาถอดเอากุญแจพี่ไปอะ
เมืองต้นนะคะตำรวจก็มาเก็บหลักฐาน
รอยนิ้วมือเก็บหลักฐานทุกอย่างที่อยู่ในที่เกิดเหตุ
แล้วก็จะตามจับคนร้ายคนนี้มาดำเนินคดีค่ะ